ผ่านทางโลกออนไลน์เกี่ยวกับช้างศึกทีมชาติไทย
บอกว่าทีมชาติไทยอยากจะยกระดับทีม
เพื่อก้าวเข้าสู่ระดับเอเชียให้ได้ค่ะ
หลังจากแพ้มาเลเซียในรอบรองชนะเลิศด้วยกฎอเวโก
แต่ทางนี้ทีมช้างศึกก็ยังคงพินทีมอันดับต้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
โดยในศึกเอเชียนคลับครั้งนี้นะคะสหรัฐอารับเอมิเรตที่เป็นเจ้าภาพ
ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าทีมชาติไทยต้องการที่จะก้าวไปสู่อีกระดับในเกมระดับเอเชีย
หลังจากกลับมาเล่นในรายการนี้ครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี

แม้ว่าก่อนหน้านี้ห้าครั้งที่ผ่านมาจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ตาม
โดยทีมชาติไทยค่ะเคยทำผลงานดีที่สุดในรายการนี้ได้อันดับที่สาม
ต้องย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ซึ่งณตอนนั้นมีการแข่งขันเพียงแค่ หก ทีมเท่านั้น
แต่ก็ยังมีตัวแปรสำคัญในการแข่งขันครั้งนี้ที่ไทยจะต้องเจอ
นั่นก็คืออินเดียแล้วก็บาเรนค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะทีมชาติไทยก็จะมีคิวลงอุ่นเครื่องหนึ่งเกมแบบปิด
พบกับทีมชาติโอมานนะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า สองทุ่มตรงบ้านเราค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งที่สองที่เป็นเจ้าภาพนะคะ
หลังจากเป็นในครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วก็คว้ารองแชมป์
แม้ว่าจะไม่มีดาวเตะตัวเก่งนั่นคือโรมาอับดุลรามานที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
แต่ก็เชื่อว่ากุญซื้อชาวอิตาเลียนจะสามารถพาทีมประสบความสำเร็จ
เหมือนที่เคยทำให้ญี่ปุ่นคว้าแชมป์มาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่กาตาร์ค่ะ
ก็จะแข่งขันกัน ห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์
ต่อด้วยเจอกับบาเรนวันที่สิบมกราคมนะคะ